วันฮาโลวีน พี่ม้า
ที่เขาจะกลัวกันเขากลัวพี่มากกว่าสิ่งอื่นใดอีก
จะบอกว่ากลัวพี่ม้ามากกว่าผีอย่างเงี้ยเหรอ ใช่โอ้

อย่างพวกเราเอาแองจี้ไม่ทำมาหากินเหรอ ฮะ ไม่แล้วไง

ก็คุณไอ้มาเล่นใหญ่ สด เร็ว ไม่ ให้เยอะอืม

หัวหล่น
งจี้ไปเล่นนอกสตูดิโอตรงริมถนนวิภาวดีไหม
หนูเลยหนูสั่งตีสี่อะคุณแม่ รอ

งจี้ไปเดินอยู่ตรงริมวิภาวดีไหมอะ

เนี่ยแบบ สงสารแมวว่าเขาอยากขอคืนดี คืออะไรวะ

หนูเจอคนที่หนูเลยแต่งตามอะภาพมาค่ะ

ตบปาก อีกคน เฮ้ย
อีบ้า นี่อะไรคุณแม่
ฉันเกลียด ฉันเกลียดพจน์อานนท์ที่สุดรู้ป่ะ
พจน์อานนท์เธอเนี่ยทำอุบาทชาติชั่ว
เธอแบบว่าทำให้พวกฉันมีตาบาปในชีวิต
แล้วพวกเธอก็ชอบเอามาขยี้กัน ไม่แม่เห็นไหมหนูเนี่ยฮาโลวีนหนูไม่รู้จะแต่งเป็นใครดีหนูจะไปปาร์ตี้ไงเออ search ใน Google เจอพอดีเลยตัวอย่าง นี่มันใคร ไม่รู้ มันเป็นใครอะไอีพวกนี้มันอยู่แถวไหนอะ มันอยู่แถวพจน์อานนท์ทำให้พวกฉัน มีตาบาป

ช่องไทยรัฐนะฮะอาจจะต้องสุภาพสักนิดนึงถ้าไม่งั้นคุณต้องไปกลับไปช่อง ช่องเขาเวลาเขาพูดด่าอย่างนี้ ช่องไหนกัน

แม่พาลูกหัวแตกไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยอารมณ์ขึ้นนะครับด่าแบบหยาบคล้ายคุณผู้ชมครับ
โลกโซเชียลนะครับแห่แชร์คุณแม่โพสต์ระบายความอับอั้นนะฮะ
พาลูกชายไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในระยอง
กลับถูกคุณหมออารมณ์ขึ้นด่าว่าหยาบคายครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบอกว่าคุณแม่ของเด็กชายคนหนึ่ง
ที่จังหวัดระยองนะครับได้มีการโพสต์ภาพ
รวมถึงข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยระบุนะครับว่าขอระบายค่ะ
ว่าด้วยลูกหัวแตกพาไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ย่านนิคมอุตสาหกรรมปลวกแดง
คือมันเกินเหตุของหมอห้องฉุกเฉิน
ใช้คำพูดกับคนไข้หรือเด็กได้ยังไง
ถึงเสียเงินรักษาก็ไม่มาก ถึงเสียเงินรักษาไม่มาก

เราได้แต่นั่งเงียบกัดฟันจนจ่ายค่ายาเสร็จ

และอุปกรณ์เย็บนะครับ
ให้ผู้ช่วยพยาบาลจับลูกเรา

โดยใช้คำพูดนะครับเขาบอกหมอพูดคำนี้ครับ
กูเริ่มโมโหแล้วนะ เดี๋ยวกูไม่ทำแม่งเลย
พูดแบบนี้นะฮะคือใช้คำหยาบคายมากกว่านี้อีกบอกเลย
แต่มันเจ็บใจมากกว่าการที่เราจำเป็นไปหาหมอเพื่อไปรักษา
แล้วทำให้เสียความรู้สึกกับโรงพยาบาลนี้บอกเลยครั้งนี้ครั้งเดียว

คุณเป็นคนมีมารยาทกันบ้างไหมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยนะ
เขาจะไม่ให้คุยไม่ให้แบบซุบซิบเลยคุณไม่มีมารยาทนะ

เธอกลับไปมีมารยาท ถ้าสมมติเธอกลับมามีมารยาท
พวกฉันคงจะต้องรับรางวัลเทพทองแล้วล่ะเธอปีหน้า
เร็วๆต่อไป เร็ว เราไปที่ประเทศจีนกันบ้างอันนี้เป็นข่าวไม่น่าเลยฮะเด็กจีน เมื่อกี้ยังเพิ่งเมื่อกี้ยังคุยกันเพิ่งไปเลือกไปอังกฤษกันอยู่เลยนะนี่ไปประเทศจีนแล้วนะ อ่านไป เออ นะฮะไม่ต้องไปบอกคุณยังมาอยู่เฉยๆมันเอออยู่เฉยๆฟังข่าว สำนักข่าวเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้นะฮะรายงานว่า ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
กิดเหตุเด็กชายวัยสิบสามปีเนี่ย
ขนาดโดยสารรถยนต์ไปกับผู้ปกครอง
ถนนสายหนึ่งในประเทศจีนเนี่ยก่อนที่ร่างของเด็กคนนี้นะ
จะกระแทกกับคานจำกัดคุณดูเอาเองแล้วกัน
คือโผล่หัวขึ้นมาตรงซันรูฟทุกวันนี้รถมีซันรูฟ
แต่ตามถนนเนี่ยเขาก็จะมีคานจำกัดความสูง
ซึ่งเขามีตามแถวอุโมงเนี่ยนะครับ
ซึ่งตรงคานจำกัดความสูงอยู่ที่ระดับต่ำมาก
พวกคุณมีมารยาทกันบ้างนะฮะเวลาจะด่าคนดูดูหน่อยนะฮะ
นี่ดูสิ เสียชีวิตเลย น่ากลัวมากเลยอะ
โดยภาพจากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่เข้าไปนะฮะในเวยปอ
ขึ้นไปนั่งบนหลังคารถยนต์ที่กำลังวิ่งบนถนนนะฮะ
ในเมืองสินหยูมณฑลเจียง
ซี ซิ่งอยู่ สิงหยูเว้ย

เหรอใครจะเป็นประเทศจีนเหรอจะอ่านบอกอ่านสิงอยู่อีบ้า

แล้วก็เขาก็มีการถ่ายคลิปด้วย
คลิปซึ่งอยู่ในรถคันที่ตามหลังมา
พูดคุยกันเชิญติดตลกว่าเด็กคนนี้อาจจะชนเข้ากับคาน

เพราะว่าความสูงเนี่ยมันไม่ได้สูงอย่างที่เขาคาดคณีกัน

ปรากฏเด็กเรื่องตลกนี้กลายเป็นเรื่องจริงครับ
เมื่อศีรษะของเด็กคนนี้ชนเข้ากับคานอย่างแรง

โดยที่เขาไม่มีทีท่าจะหลบเลยแม้แต่น้อย
ทำให้ผู้ถ่ายคลิปเนี่ยตกใจอย่างมากคือ
พูดติดตลกกันว่าเฮ้ยทำไมไม่หลบวะทำไมไม่หลบ
เดี๋ยวหัวก็ชนกับคานหรอกปรากฏเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ทั้งนี้นะฮะตามรายงานของท้องถิ่นเนี่ย
เด็กชายคนนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
โดยที่ไม่แน่ชัดว่าเขาไม่กลับเข้าไปในรถก่อนจะถึงคานเพราะอะไร
ทำให้ตอนนี้ชาวเน็ตวิจารณ์ว่าเฮ้ยเราถ้าสมมุติเห็นคานอยู่แล้วอะ
ทำไมเราไม่หลบวะมันมีระยะถูกต้องไหม ครับ
ถ้าเราเห็นคานเนี่ยเหมือนกล้องเนี่ยมันอยู่ไม่ได้สูงมาก

แต่ทำไมเด็กคนนี้มันไม่ยอมหลบลงมา อ้าว
ซึ่งมันเป็นทางคุณดูดีว่ามันเป็นทางตรง
ต้องหลบทำไมเขาถึงไม่หลบอันนี้แหละ มันคงอยากจะฆ่าตัวตาย
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมว่าทำไม
ทำไมอย่างน้อยพ่อแม่ก็ต้องเห็นถูกต้องไหมคะ
พ่อแม่ขับรถอยู่ว่าเฮ้ยคานไม่ได้สูงมากนะ
พ่อแม่อยากให้ลูกมันตาย

เขายังบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคานมันเตี้ยขนาดนี้เดี๋ยวก็หัวชนตายหรอก ปรากฏว่าคุณดูดีๆ ดูใหม่สิเนี่ยนั่งไปได้
กับผู้ ก็ใช่ไงอยู่กับผู้ปกครอง

อันตรายนะเพราะคานมันต่ำ

ไอ้รถคันนี้นะที่ตามมาต้อง
ตึ้งตายเลย

เป็นคนค่ะ เขาระบุว่าตายแล้วค่ะเป็นคน

แล้วก็รถคันที่ถ่ายคลิปเนี่ยยังแบบว่า

แล้วแล้วไง
คือเขาคือเขาปีนขึ้นไปใช่ไหม?
พี่ที่จริงระยะห่างจากสามสี่เมตร

เขาอาจจะหลับตารับลมอยู่หรือเปล่า พ่อแม่ไม่แต่ เออก็มี

บางทีก็ไม่รู้จะพูดกันยังไงใครถูกใคร

เรื่องนี้ดีกว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะ
เรียกได้ว่ามันมีการวางแผน

เพื่อที่จะกลับสู่ภูมิลำเนากันก็เยอะ

เร็วนะเร็วมากเลยอีกประมาณเดือนสองเดือน

นายวรวุฒิมาลา
รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการบริหารทรัพย์สิน
รักษาการผู้ว่าการการรถไฟ
แห่งประเทศไทยนะฮะเผยว่าการ
เนี่ยนะคะก็ได้ประเมินแนวโน้มการเดินทางของประชาชนช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะซึ่งก็มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันมาก
คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้การเดินทางนะคะใช้บริการรถไฟเดินทางกลับภูมิลำเนา
แล้วก็ท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากกว่าช่วงปกติค่ะ
ดังนั้นทางการรถไฟก็เลยได้เพิ่มขบวนรถ
เพื่อที่จะรับรองเทศกาลเอาไว้เนี่ยนะฮะหนึ่งแสนคนต่อวัน
จากปกตินี่นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่น คันต่อวัน
หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อวันนี้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าปกตินี่นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่น คนต่อวันนะ
แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งหมื่นคนต่อวันเนี่ย
ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกหนึ่ง เนี่ยนะคะ
จะมีการเดินทางมากที่สุดก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวัน
ก็ถือว่าใกล้เคียงกับงาน ช่วงเทศกาลปีใหม่ของปีหกหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะเขาก็ยังได้เผยว่านะคะ
ยอดการจองตัวรถไฟนะช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะของปี หกสองเนี่ยนะคะ
สำหรับขบวนรถที่จะเดินทางไปประจำเที่ยวไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ
ทั้งไปแล้วก็กลับเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่มกราคมเนี่ย
จองตัวรถไฟเต็มทุกเส้นทางเลย
เรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะรถขบวนใหม่เนี่ยนะคะซึ่งก็เดินทางจากกรุงเทพนะเชียงใหม่กรุงเทพอุบลราชธา
นีชั้นหนึ่งและก็ชั้นสองนะฮะพร้อมกันนี้เนี่ยยังขอความช่วยความร่วมมือนะฮะกับผู้โดยสารเนี่ยนะฮะหากพบสิ่งใดที่ผิดปกตินะคะก็สามารถที่จะแจ้งมาอย่าง

ก็โทรเบอร์นี้เลยนะคะง่ายจำง่าย
ไม่ใช่ค่ะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะฮะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ

ต้องมีการเดินทางเยอะมากแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
กล้วยเอ่ยนางตานีเอ่ยนางตะเคียนเอ่ย
พญานาคเอ่ยอะไรอย่างนี้
ช่วงหน้าเขาเหล่านี้มาให้โชคเหรอ?

แต่ที่เขาบอกไม่ถูกหรอกคุณแม่ ฮะ
นี่ฉันว่าฉันว่าอีนี่เขาไม่ใช่เป็นผีเขาอดนอนนะ
เหมือนคนอดนอนดูสิ
เห็นไหมมันเหมือนคนอดนอน

เราไปกันที่กล้วย

ที่ตำบลจำป่าหวายอำเภอเมือง

คุณสาคอนธรรมวงศ์ข้าราชการทหารบำนานเนี่ย
พื้นที่บ้านหวายทุ่งหมู่ที่สิบเอ็ดเนี่ย

เสียงมันออกคุณนายม้ากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นกล้วยนะครับ
ออกลูกขนาดเล็กเนี่ยแต่เขาบอกไงรู้ไหมคุณแองจี้ มีนับร้อยร้อยหวีเลยคุณดูสิ
นะแล้วก็ดูดีว่าอยู่ดีมันมีนับระวิแทรกกลางลำต้น
ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากล้วยปกติทั่วไปโดยมีลักษณะออกลูกเป็นหวีแล้วก็มีหัวปลีขนาดเล็กเนี่ยโผล่ออกมาด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยแหละจะเอาโชคเอาราบมาให้เขาหลายคนก็เลยไปแห่ขอโชคขอราบก่อนวันหวยออก

ตีเลขจากการนับหวีกล้วย

ยังไม่ได้ไปนับมีการนับจากนับลูก
แล้วก็บางรายเนี่ยเขาบอกว่าเด็ดสุดคืออะไร
แล้วใบหวีเหี่ยวไหมไม่รู้ครับคืออะไรครับใบหวี

ก็บางรายใช้แป้งรูปบริเวณลำต้น

โดยต้นกล้วยประหลาดมีความแตกต่างจากต้นกล้วยอื่นภายในสวน
ซึ่งเขาบอกว่าในสวนเขาเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกต้นเดียวปลูกเป็นจำนวนมาก
ผู้คนเนี่ยมักจะมาขอโชคขอลาบจากต้นกล้วยของเขา
คนไปนับลูกกล้วยไปนับหวีกล้วย

แล้วจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะออกเลขอะไรหวีกล้วยเท่าไหร่ลูกกล้วย
ก็นับวางว่ามีกี่นับมีกี่ลูกกี่หวีแค่นั้นเอง

บอกมีสาวชุดดำโผล่มาจะให้โชค
จริงคุณจะมาอุ๊ยทำไม

บอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายอรวรรณ

ให้เปิดทางให้สามารถใช้เหรียญหลวงปู่สวงนั้น

เป็นคูกำแพงเมืองเก่าของเมืองสุรินนี่นะฮะ
โดยก่อนที่จะทำการขูดจอมปลวกในคุณยายอรวรรณได้มีการจุดทูบเทียนไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน คนอื่นมันง่าย
พร้อมกับมีการใช้มีดไปฟันจอมปลวก
เพื่อปรับสภาพดินหน้าจอมปลวกให้เรียบนะครับ
แล้วก็นำเอาทูบเทียนนะฮะดอกไม้เนี่ยขันห้าขันแปด
ไปกราบไหว้จอมปลวกพร้อมกับใช้เหรียญหลวงปู่สวงในการขูดขูดขัดถูกับจอมปลวกนะครับ
พร้อมใช้แป้งไปทาเพื่อให้มองเห็นตัวเลขให้ชัดเด่นขึ้น
ซึ่งปรากฏว่ามีตัวเลขโผล่เข้ามาจริง

แต่ละคนเนี่ยมองเห็นต่างกันไปตีเป็นเลขต่างกันไป

มันคล้ายหน้าคนนี่นะคุณยายอรวรรณ

ว่าสาเหตุที่ตนพาไปขูดจอมปลวกหาเลขเด็ดในครั้งนี้
เพราะเชื่อว่าเจ้าที่ตรงนี้เนี่ยแรงมาก

ใส่ชุดสีดำมายืนอยู่ตั้งงานเลย

เธอจะตายไหม เธอจะตายไหม จะเหลือเหรอ

เป็นประเพณีข้าวประดับดินก่อนออกพรรษา
คืออะไร ข้าวประดับดิน

บอกว่าเขาบอกมีคนไปเห็นเนี่ย

ประเพณีข้าวดับดิบ

กลับบ้านเลย นี่นะแล้วก็บอกว่าตรงนี้ มีเจ้าที่เจ้าทาง
เลยตัดสินใจว่าไปขอ เลขที่นี่เป็นจอมปลวก เลข
เลขเอามีดทำพิธีปุ๊บตัดจอมปลวกทิ้ง
ห้าเก้าเก้าห้าเหรอ เขาใครเป็นจอมปลวกให้มา ใช่ ห้าแปดเก้า
ใช่เขาบอกเก้าห้า คอยดูสิเก้าห้าเธอ ห้าแปดกับเก้าห้า
เหรอ เอาเอาหินหินไหม บาดหิน
บาททำด้วยหินอันนี้เป็นบาทคู่ใจของพระเจ้าหิน
ซึ่งก็พระเจ้าหินก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลวงพ่อหิน เออ พระเจ้าหินเขาเขียนว่าพระเจ้าหิน
หลวงพ่อไหนอะ นี่หลวงพ่อหินบาทหินยักษ์
หลวงพ่อหินอายุกว่า บาทคู่ใจพระเจ้าหิน
อีนี่ยังจะเถียงเดี๋ยวไม่เล่าเลยนะ อ่าไป
หายไปกว่าสี่สิบปี ทำไมหนุ่มต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องคนอื่นเขา
สาระแหน่ สองไง เออทำไมเธอไม่ฝึกจากเหมือนฉันกับคุณแอมาบ้าง
ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเขาอย่างนี้ เออใช่
สาบานไหมต่อหน้าบาดหินเนี่ย อ้าวเนี่ยบาดหินมันใหญ่ๆยังไง
วัดเนี่ยชื่อว่าวัดบุญนาคอยู่ที่จังหวัดพยาว
นี่ก็เป็นแบบว่าประชาชนตำบลหยวนเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นตำบลที่อยู่ใกล้เคียงเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ก็พากันมากราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
นะคะล่าสุดเนี่ยนะคะในห่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ก็ได้มีกลุ่มชาวบ้านแล้วก็ไอ้พวกเสี่ยงโชคทั้งหลาย
ต่างก็มาขอหวยแล้วก็มารูปมาคลำกันเลยทีเดียวคุณค่ะคุณ
ซึ่งหลายคนก็เห็นตัวเลขต่างกันไปนะเออ
บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าจินตนาการบางคนก็ความคิดนะ
ในขณะที่รูปไปเนี่ยนะฮะก็พวกเสี่ยงโชคก็เห็นเป็นตัวเลขเนี่ยสามตัวเลย
มีหนึ่งสามหกยายป้าคนซ้ายเนี่ยเขาบอกหนึ่งสามหก
แต่ยายป้าคนขวาที่ผมขาวนางบอกว่าเห็นเลขสองตัว
แล้วก็สามตัวนะคะก็เป็นแบบว่าแก่นบ้าง
ไม่ไม่มีโชคแก่นคืออะไรอะแก่น แต่บอกว่ามันจะแก่
มันจะแกนก็คือแกนคืออันยังอะ แกนก็คือว่ามันจะไม่ถูก
แกนไม่ถูกแกนภาษาอีสานบอกไม่ถูก
ไม่มีโชค พื้นพื้นบ้านพี่หนุ่ม ของจังหวัดอะไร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

อ่านอยู่แล้วไอรถตายคารายการไม่ไหวนะ

เซียนหวยนะครับคึกคักแห่ขอโชคลาภปู่พญานาค

พญานาคโผล่กลางต้นหมาก เออ
นี่ผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานคุณผู้ชมครับ
ไปพบต้นหมากนะฮะมีลักษณะแปลกประหลาด
ออกนอมาคล้ายกับพญานาค
ไปชมก่อนนี่นะครับ

ภาพนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ผู้สื่อข่าวเลยเดินทางไปดูหน่อยเหมือนมาก

เหมือนอันนี้เหมือนจริง

ไปพบชาวบ้านแล้วก็เซียนหัวจำนวนมาก
ได้พากันเอาทูบเทียนน้ำแดงไข่ไก่
แล้วก็ผลไม้ชนิดต่างมากราบไหว้ขอหวยกัน
แล้วก็โชคลาภนะฮะที่ทุกต้องได้แน่จากที่นี่นะครับ
บริเวณต้นหมากออกหน่อคล้ายพญานาคอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเป็นวันใกล้วันหวยออกเห็นไหมล่ะ
มาหมดทั้งหัวขาวหัวดำ
โดยจากการสังเกตนะครับก็จะเห็นได้เลยว่า
บริเวณคนต้นหมากจะมีหน่อสีเขียวโผล่
มาลักษณะคล้ายกับพญานาคอย่างชัดเจน
ทั้งเจ้าของแล้วก็ชาวบ้านได้ไปเห็นนั้น
ตะลึงงึงงันเชื่อว่าเป็นปู่พญานาค

ขณะที่คำบอกเล่าจากคนเท่าคนแก่
ก็เล่ากันต่อมานะครับบอกว่าสถานที่ดังกล่าวนั้น
เคยมีพญานาคอาศัยอยู่

นี่นะฮะจากการสอบถามนางเรือนแสงทองอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ก็บอกว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นสถานที่ร่มเย็น

ไม่ได้หันอย่างนี้ไงมันตามมันมันแงะ

เออมันแงะไปเห็นพอดีว่าอุ๊ยทำไมต้นหมากตกใจตกใจ
Guten Tag ลำไยเนาะอำกันชัยนี่ลำไยลำไย
ตกใจคือไปมีเป็นเหมือนแบบหน่อพญานาคโผล่ขึ้นมากลางลำต้น
ก็เลยเดินไปดูใกล้ๆจากนั้นก็เลยถ่ายรูปต้นหมากดังกล่าว
ส่งไปให้เจ้าของบ้านตัวจริง ชื่อทวินโยฮาสันอยู่ สี่สิบเก้า ปีนะ
นู่นอยู่สวีเดน เจ้าของบ้านอยู่สวีเดน อ๋อสวีเดน
เจ้าของบ้านเห็นปุ๊บซื้อตัวเครื่องบินเลย จะกลับมาดู กลับมา
แล้ว ห้ามใครไปแตะนะจะกลับมาดูแล้วก็จะมาพิสูจน์หน่อยว่าพญานาคมีจริงหรือเปล่า
นี่ ของจริง ไปดูเหมือนไหมขอดูอีกทีดูพญานาค
เจ้าของมาจากสวีเดนเลยเหรอเธอ มาจากสวีเดนเลย นี่
คนที่อยู่ในบ้านไม่มีเจ้าของ พวกนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ
ใช่แล้วเข้าไปบ้านก็ปัญหาคือเจ้าของบ้านก็อยู่สวีเดน
แล้วเข้าไปบ้านเขาก็ได้ไงอย่างนั้นเต็มไปหมดอะฉันไม่เข้าใจเลย
คนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนี่ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับ
แล้วเข้าไปจุดทูบจุดเทียนบ้านเขากันได้ยังไงเธออะ
พญานาคเชิญมา บอกว่าอยากจะ ให้เลขเหลือเกิน อ๋ออีบ้า
มากันใหญ่เลย นี่ แต่แต่ทั้งเจ้าของบ้านที่สวีเดนบอก ต้องดู
อย่าเอาแป้งไปโรยนะ ขาวไปแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เรียบร้อย นี่นะฮะ บินจะมาดูซะหน่อย เจ้าของบินมาแล้ว
เลขล่ะอะไร เลขไม่มีบอก
เลขนี้บอกแล้วแต่ตาจะเห็นแล้วจะเห็นที่ไหน
ไม่รู้เมื่อกี้คุณก็เห็นแว๊บเมื่อกี้คุณไม่เห็นเอง
เธอเห็นเหรอ อันไหนดูอีกทีสิ เห็น
อะดูสิอะ ดูหลายรอบแล้วกัน
เลขอะไรวะ เลขอะไร ยังไม่เห็นตรงนี้สิ
เนี่ยเห็นไหมล่ะเป็นรูปอะไรเป็นเลขอะไร

นี่ดูดีเห็นไหมเห็นไหม ตรงกลางอะเลขอะไร
ดูไม่เป็นอะ นี่ นี่นี่ น้ำแดงเหรอเธอเอามาทำไม
นี่นี่ดูหยุดภาพนี่ ไหน
วะ เลขอะไรอะ นี่
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง

ก็มีแต่คนบอกห้าแปดบาทก็ห้าแปดทุกอย่างห้าแปดหมดเลย
เออซื้อ เออซื้อห้าแปดดีกว่าว่ะ ก็ซื้อเผื่อไว้หน่อย

ซื้อแบบนี้คือซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อ

ปึก ซื้อเก็บไว้เลย

อยากจะเอาชนะอยากได้ เออถ้ามันไม่ได้ที่หนึ่งนะพี่หนุ่มเนาะ มันไม่ได้หรอกนี่

เขาไม่เคยออกเงินสักสลึงเลยแต่งเพราะว่าครอบครัวของ ดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดี
ทั้งหมดทั้งมวลนะข่าวที่อยู่ในวงการทั้งหมดเนี่ย
มาจากพี่มดดำแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริง จะตบปากให้นะ
มาจากม้าสิกูก็ฟังจากม้ามาอีกทีนึง

สิคะจะบอกให้เจนนี่เคลียร์เลยละกันเออเธอ
จะไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตเขา ไม่ได้เลยนะ

ฉันกลัวออนภาจังเลยอะขนาดคุณไม่ค่อยชอบยุ่งอะเหรอ
ไม่นะ พี่ผมถามพี่จริงๆเลยนะอย่าโกรธผมนะ

ไม่เป็น ไม่เป็น

พี่เป็นยังไงเหรอ พี่เป็นยังไงอะ อ่านไป
ทำไมทุกวันนี้เธอหาว่าม้าออนภาแก่เหรอ?
ไม่ใช่แก่บอกอยากรู้ตอนสาวเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นสมัยก่อนถือตัววางตัวผู้ชายโดนตัวเนาะคิด

ยังไม่ทันไรก็มีกระแสเอามาอีกแล้วว่า

ระหว่างเจนนี่นะฮะ

เจนนี่อัลพาร์ดณป้อมเพชรแล้วนะ

เป็นคนที่ออกค่าใช้จ่ายนะฮะ
ในเรื่องของการจัดงานแต่งงานทั้งหมดเลย

เพื่อจะชี้แจงข้อเท็จจริงฟังดีนะ

ในขณะที่มีคำถามถามไปว่านะ

จริงเหมือนกับว่าอยากที่จะให้เกียรติครอบครัวมิกกี้มากกว่า
คือเวลามีข่าวหรือว่ามีกระแสอะไรออกมาเนี่ยนะ
เจนเนี่ยรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ของมิกกี้เนี่ยทำให้เจนเยอะมาก
มันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวมิกกี้นะคะที่เขาให้เกียรติเจนนี่คนเดียว
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าครอบครัวของมิกกี้นี่น่ารักมาก
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เคยให้เจนนี่ต้องเหนื่อยกับงานแต่งงานเลย
เขาจะกำหนดมาเลยเอาไปเลยนะก็คือให้เงินอะเอาไปเลยนะ
แล้วแต่ลูกอยากจะทำอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีข่าวอะไรที่มันไม่เป็นความจริงอะ
ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับครอบครัวของมิกกี้

ไม่ร้องค่ะดิฉันก็ทำไปอย่างนั้น แสดง

มีคนถามเรื่องว่าเราเยอะไหม

ก็ไม่มีใครมายุ่งเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวเจนเองเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้ว

รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ควรจะเป็นเรื่อง
ควรจะเป็นวันที่เจนกับมิกมีความสุขมากที่สุดค่ะ

ก็ให้มันรู้สึกมีรสชาติ

ถามอีกว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่เจนนี่เหมือนปกป้องครอบครัวเรา

กี้เลยตอบอย่างนี้เลยนะบอกว่า
ผมภูมิใจอยู่แล้วครับ
เขาเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็เคารพผู้อื่นอยู่แล้ว
แล้วก็คนที่ฝากความหวังแล้วก็คาดหวังได้ครับ
เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรคืออะไร
มันดูคลุมเครือไงว่าแปลกๆ

ใครออกเขาก็เป็นผัวเป็นเมียกันไปแล้วอะ

พี่สรุปได้โหดมากเลยอะ
ไม่เคยเห็นเลยเวลาคนเขาแต่งงานกัน
หนี้โรงแรมติดหนี้ค่าอาหารติดหนี้ค่าดอกไม้

ไฮโซที่แบบใส่ของแบรนด์เนมเนี่ยแหละ

ค่นี้แล้วก็ถึงเวลาก็จะต้องมาจ่ายนู่นนี่เคลียร์นู่นนี่นั่นต่างนานา

บอกว่าส่วนใหญ่ติดกับพวกอัลซอสพวกดอกไม้พวกอะไรอย่างนี้เยอะ
ไอ้นี่รู้จักกับคนที่จัดดอกไม้เนี่ยนะ
งานละเป็นล้านอย่างนี้นะ
เอาเลยล้านหนึ่งเลยจัดดอกไม้
จัดทำไมดอกไม้ล้านหนึ่ง ก็ใช่ไง อ้าวก็เอาหน้าเอาตา มีฐานะรวย เออคน เอาไปให้เลี้ยงเด็กที่แบบ เหรอ
เวลามันรวยมากๆซื้อเครื่องบิน ก็ทำหน้าว่ารวย เหมือนเหมือนเหมือนแบบจ่ายไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครบคือเรื่องของเรื่องไปอย่างนี้นี่ตกลงกันแล้วว่าล้านดันดันไปต่อรองเขาอีกนะยะพอหลังจากที่ทำ

อ่านไปเขียนมาสิ

หวานหลานคุณไอ้ใหม่เจริญปุระอีกแล้วเหรอ

ก่อนเดี๋ยวก่อนน้ำหวานเพิ่งไปเจอกับนางมาที่บุรีรำตอนฉันไป

คุณกวางคุณกวางมาคุยแล้ว น้ำหวานลูกของเอปูอะ

เขาจะตื่นเต้นทุกครั้งว่าเอ๊ะวันนี้จะออกหัวหรือก้อย
น้ำหวานเจอฉันที่แอร์พอร์ตบุรีรำนะ
วิ่งเข้ามาไหว้ทันทีเลยสวัสดีค่ะพระมา

อน้ำหวานหลานใหม่เจริญปุระไง

คือน้ำหวานก็อายุไม่ได้น้อยละสามสิบสี่แล้ว

กกวางพี่กวางมันแข่งรถมานานมาก

จากการแข่งรถเป็นเงินเยอะมากกว่านักร้องด้วย
โดยงานนี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ลงไอจี
เป็นภาพดินเนอร์ท่ามกลางแสงเทียนสุดโรแมนติก

ทำเองเลยเก่งมากอร่อยมาก
จบแล้วง่ายเหรอ เอาปิดเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณป๊อก

คนท้องมีเซ็กได้ไหม

เรื่องคุณเชิญค่ะ

เร็วนี้เนี่ยนะครับสำหรับมากกี้ราศีกับป๊อกพัดสอนกรนะครับ
ซึ่งเป็นว่าที่คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
คุณมากกี้ตอนนี้ตั้งคันได้ สิบสอง สัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามันมีคลิปในรายการป๊อกกี้ออนเดอรันนะครับ
Episode ที่ หกสิบสี่ เนี่ยได้มีการเผยแพร่ภาพของทางป๊อกแล้วก็มากกี้
เดินทางไปพบคุณหมอตามกำหนด
แล้วก็ได้มีการปรึกษาคุณหมอกับคำถามต่างนะครับ
เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณแม่ที่กำลังตั้งคันด้วย

พ่อบ้านใจกล้าอย่างป๊อกถามคุณหมอก็คือ
คุณป๊อกนะฮะคนท้องสามารถมีเซ็กได้หรือไม่ คำตอบ
ตอบบอกว่าสามารถมีได้ตามปกติ
และท้องแฝดสามารถมีได้ถึงประมาณเจ็ดเดือนด้วย
ป๊อกถามต่อต้องใช้ถุงยางอนามัยไหม
หมอบอกไม่ต้องไม่ต้อง นะฮะ
หลังจากจบคำถามปุ๊บก็เรียกว่าทำเอาฮากันแบบยิ้ม
ทั้งสามีภรรยาโดยเฉพาะมากกี้ออกอาการเขิน

ไม่ใช่มันแต่งอย่างนี้แล้วตามันดู

ก็ฟังก็เลยถามว่ามันได้ด้วยเหรอคะ
แบบเราไม่มีความรู้แล้วเขา ได้ได้

แล้วเขาจะทำยังไงคุณแม่ ชมพู่ลูกสาวบอกได้
มันไม่แบบฝืดเคือง ไม่ไม่ไม่ฝืดเคืองสิ
ทำไมดาราชอบมีลูกแฝดกันเนอะ ก็ทำขึ้นมาก็ได้
ทำคือยังไงตอนเวลาทำก็ฝังไว้หลายคน
สมัยนี้อยากจะมีเท่าไหร่ก็ได้เอาโขลงหนึ่งไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีแบบติดกาวด้วยนะสมมุติว่าไปไปทำอิกซี่เนี่ยใส่ตัวอ่อนเข้าไปปุ๊บ
เขาก็เหมือนกับมีติดกาวข้างในให้แบบติดในคันได้แบบได้ง่ายขึ้น
แล้วก็แยกเพศได้ เออไม่ให้หลุด
ไม่ให้ตัวอ่อนฝังใช่ใช่ให้ฝังไม่ให้หลุด

คุณคุณจะต้องไปไปรีดเชื้อออกมา คุณทำเป็นไม่รีดเชื้อ
ก็หลานอะเออแล้วคุณก็เอาไปฝังไง

คุณแต่งงานสิคุณหาผู้หญิงคนหนึ่งจะแต่งงานแล้ว

คุณก็ต้องมีอะไรแล้วคุณก็รีดเชื้อคุณไปไปไปทำกับ
ทำไมเนอะ หาภาระเพื่อ เนี่ย เออเราอยู่ของเราอย่างนี้ดีกว่า จริง
เดี๋ยวแกก็จะมีภาระแล้วลูกเต้าแกยิ่งโตขึ้นมาก็หนักขึ้นไปกว่าเดิม
ไปถึงโจแม่สายเขาบอกไม่จำเป็นต้องหรูหลาหรอกโจพูดถึงอยาก
เขาบอกทำเอาหลายคนเนี่ยอิจฉาเลยแหละเนาะสำหรับคุณหยาดทิพย์ราชปานกับแฟนหนุ่ม
ซึ่งถือว่าเป็นนักธุรกิจที่สร้างตัวเองขึ้นมา ห้า หก เจ็ด ปีนี่แหละ
แล้วเพิ่งมารวยด้วยจากคนจากเด็กคนหนึ่งจนรวยเป็นพันล้านเนี่ย
คุณโจแม่สาย อะไรนะ ทำไมเขาขี่กันงั้นอะ
เขาไม่ได้ขี่เธอเขาเอาผาชนกันเฉยโดยก่อนหน้านี้สาวหยาดก็ออกมาพูดถึงแฟนสุดหล่อของเขา
คือโจแม่สายไปเยอะแล้ว ล่าสุดเนี่ยโจแม่สายก็เลยเปิดหัวใจสีชมพูหวานฉ่ำ เปิดเพลงอะไร
ครั้งหนึ่งแบบเป็นพิเศษกับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์บอกว่า
ตั้งแต่โจได้คบกัน

ยิ่งน่าเกลียดกว่าเดิมเลยอะเพลงอะไรอะ
เมื่อกี้เธอยังสอนฉันเรื่องมารยาทในการทำรายการ

มันซึมซับใส่ตัวเธอสักนิด
หรือเอามารยาทเหล่านั้นที่จะหมั่นพูดหมั่นอะไร
กระทำสิลงมือทำสิ
ไม่ใช่ได้แต่บ่นได้แต่เห่า
แต่สอนสอนคนนู้นสอนตัวเองก่อนอายุจะแซยิดแล้วเนี่ย จริงสอนตัวเองบ้าง อ่านไปแล้ว เอาให้หนักเลยค่ะ
คือคุณโจบอกตั้งแต่รู้จักกันมาสักพักเนี่ย
เป็นคนง่ายสบายอยู่ที่ไหนก็ได้
ทานที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องหรูหราครับ เออนี่ไง

จึงหวังแต่งกับหยาดป่ะ เป็นเรื่องอนาคต ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้รอ นั่นไง
เมื่อก่อนหล่อกว่านี้อีก

บางทีฉันก็เหนื่อยเนาะ บอกว่า ดีกว่าแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะ โอเค เวลาหมด มีเจอละ
ว้า เจอแล้ว

สวัสดีครับ
บ